รถหรูคันออกม่วงคันนี้รถสปอร์ตเลยนะฮะ
พุ่งไปชนกับเสาไฟฟ้า
คนขับเป็นผู้หญิงเพิ่งจะกลับมาจากการสังสรรค์
ก็ต้องตรวจนะฮะว่ามีปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดยังไงบ้างนะครับ
สภาพรถหรูพังคนขับบาดเจ็บอยู่บนรถ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องเร่งช่วยเหลือนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกช่วงตีหนึ่งนะฮะที่เชียงใหม่
ตำรวจสพภูพิงราชนิเวศและกู้ภัยนะฮะ

อายุเบนเจอร์เพศพอดี ยี่สิบห้า ปี
อยู่ฝั่งเบาะคนขับบาดเจ็บเล็กน้อยแต่พูดจาสับสนฮะ
ที่แขนมีปลอกข้อมือของสถานบันเทิงแห่งหนึ่งด้วยคุณ

รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเพื่อทำการตรวจเช็คอาการต่อไปนะครับ

ตรงข้ามโรงแรมโลตัสปางสวนแก้วที่ตำบลสุเทพอำเภอเมืองนะครับ
สีม่วงสีแจ่มเลยนะฮะ
ทะเบียนเชียงใหม่มีร่องรอยการเฉียวชนบริเวณด้านหน้าข้างซ้าย
สภาพพอไปชนเสาไฟฟ้าก็พังยับเยินแล้วครับ
ตำรวจคาดว่าก่อนเกิดเหตุหญิงสาวคนนี้
ดื่มสังสรรค์กับเพื่อนที่สารบันเทิงแห่งหนึ่ง
ที่มีอะไรนะริสแบนติดข้อมืออยู่นะฮะ

หญิงสาวคนดังกล่าวขับรถหรูมาคนเดียวแต่ประสบอุบัติเหตุระหว่างทางนะครับ
พนักงานสอบสวนก็เอารถสไลด์ของโรงพักเคลื่อนย้ายรถหรู
เก็บรักษาไว้เป็นของกลางก่อนนะครับ
ดำเนินการตามกฎหมายต่อไปแล้วก็ต้องตรวจสอบหาสาเหตุ
การเกิดอุบัติเหตุว่ามาจากเมาแล้วขับหรือว่าหลับในนะฮะ
ตำรวจก็ยังไม่สรุปสาเหตุที่แน่ชัดนะครับ
ก็ต้องตรวจกล้องวงจรปิดตัวอื่นด้วยนะฮะ